ของลัทธิประหลาดค่ะเขาบอกว่าพาเด็ก
เขียนชื่อใส่กระดาษปุ๊บสมมุตินะคุณสองคนนะ
อยากไปสวรรค์ไหม เออเดี๋ยวลบออกจากบัญชียมทูต อุ๊ยอยากไป
ไม่เป็นไรคุณเขียนชื่อตัวคุณมาเดี๋ยวไอ้กระดาษเนี่ยพอเผาปุ๊บ
มันเป็นพาสปอร์ตไปสวรรค์เลย
หมายความว่าตอนนี้เราอยู่ในโยมทูตแล้วเหรอ?
อยู่กับยมทูตแล้วเหรอ เออนะนี่เป็นค่ายธรรมะที่เด็กๆจะต้องไปเข้า ยังไงอะ
แล้วถ้าไม่เข้าโดนตัดคะแนนวิชาสังคมห้าคะแนนด้วย
คลิปมันถูกเผยแพร่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นลองไปดูหน่อยค่ะ
โอ้โหนี่แหละค่ะคุณเห็นพิธีกรรมไหมเอางี้คุณดูแค่พิธีกรรมก่อน
คือระหว่างเนี่ยเขาจะมีการเนี่ยมามาวงมาไหว้แล้วให้เด็กมายืนล้อมอยู่ตรงนั้น
แล้วเดี๋ยวจะมีเหมือนกับให้เด็กลงไปกราบไปไหว้

ท่าที่ให้ยกมือไหว้ก็ไม่ใช่ท่าพนมมือด้วยนะ
แล้วแล้วเด็กก็จะต้องเอามือขึ้นมากุมกันไว้อย่างนี้สองมือ

มันแปลกก็จริงอะค่ะ นี่เขาเรียนวิชาอะไรนะ

กิจกรรมค่ายคุณธรรมจริยธรรม
แล้วน้องที่เราเห็นเนี่ยดูแล้วเหมือนเป็นเด็กมปลายใช่เป็นเด็กชั้นมห้า
แล้วคลิปนี้เนี่ยถูกเผยแพร่โดยนักเรียนเองนะคะเพราะมีนักเรียนหลายคนที่เข้ามาเนี่ยอบรมมาเนี่ยแล้วเขากลัว
เอาคลิปนี้ไปเผยแพร่ค่ะโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะที่อยู่ในจังหวัดอุบลราชธานี
แล้วก็มีข้อความว่านี่ค่ายธรรมะจริงเหรอคะทุกคน มันไม่น่าจะใช่หรือเปล่าอะ
เนี่ยแปลกไหมแล้วคุณดูวิธีนะเขาให้เด็กกราบบ้างเอามือขึ้นมาพนมทำมือแบบแปลกๆ
แล้วต้องนั่งชันเข่าอย่างเงี้ ใช่ใช่ต้องนั่งชันเข่าอย่างนี้ด้วยเออเป็นเด็กมห้าค่ะ
เขาบอกว่ามีมีพิธีหนึ่งที่มันแปลกซะยิ่งกว่าแปลกอย่างที่บอกไปคุณสามารถเขียนชื่อคุณลงในกระดาษ
แล้วเนี่ยข้อความนี้ข้อความนี้เป็นข้อความอะไรรู้ไหม
เป็นข้อความที่มีการเน้นย้ำแอดออร์
At all คือทุกคน บอกนัก ทุกคนในกลุ่ม

บอกครูที่ปรึกษาว่าให้ไปเรียนครูที่ปรึกษาม ห้าทุกท่านรบกวนแจ้งนักเรียนในที่ปรึกษาของท่านว่าถ้าไม่เข้าค่ายคุณธรรมในวันนี้จะถูกตัดคะแนนห้าคะแนนในรายวิชาสังคมนะครับจาก คุณครูสังคมแจ้งมาค่ะ งงไหมล่ะ สังคม วิชาสังคม เราต้องทำให้เด็กเข้าใจเข้าใจสิ่งที่มัน เป็นความจริงไหม
ก็นั่นไงแล้วคุณรู้ไหมว่าเด็กเขาไม่เคยเจอแบบนี้

แล้ววิทยากรเนี่ยที่ถูกเชิญมานะคะ
เขาบอกว่าเป็นวิทยากรจากมูลนิธิปฐมธรรม
อยู่ที่อำเภอเขื่องในมาสอนเรื่องการทำความดี
ฟังแล้วมันเหมือนดีนะสอนเรื่องการทำความดี
ตอนแรกเด็กบอกเหมือนค่ายคุณธรรมทั่วไป
สักพักบรรยายเรื่องของความตาย
แล้วให้นักเรียนชายไปทำพิธีท่องคาถาแล้วห้ามบอกใคร

เขาบอกว่าคาถานั้นเป็นความลับของสวรรค์

พอหลับตาเสร็จจะมีคนไปจิ้มที่หน้าผาก
ถ้าเกิดว่าน้องคนไหนเกิดขัดขืน
จะมีคนมาล็อกแขนแล้วพูดเกลี้ยกล่อม
บางคนกลัวถึงขั้นร้องไห้เลยนะคุณ
แล้วบางคนลุกหนีแต่ถามว่าลุก

เพราะมีคนยืนเฝ้าประตูและกั้นเอาไว้
ผู้ปกครองบอกเห็นคลิปนี้จะสบายใจได้ยังไงอะ
อยากได้คำตอบจากท่านผอโรงเรียนหน่อย
แล้วบอกว่ามีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ
เขาบอกว่าคือมันเป็นเรื่องของการทำกิจกรรม
นอกเหนือจากที่มีการตกลง
แต่มันนอกเหนือจากที่เขาตกลงพอบอกแบบนี้
หมายถึงว่ารายละเอียดในการที่เขาบรรยาย มันมันมันมีเรื่องลัทธิมาเกี่ยวข้อง ใช่

ทีนี้คณะเขาบอกว่าคณะวิทยากรเนี่ยมีการเอาไอ้ส่วนเนี่ยที่เอามาบรรยายเด็กๆเนี่ยเพิ่มเติมทำขึ้นมาเอง
อ้างว่าเป็นพุทธศาสนาสายมหายานแบบไต้หวัน
ตัวแทนวิทยากรท่านหนึ่งชื่อคุณยายวันเพ็ญทุมใหม่อายุเจ็ดสิบห้าปียืนยันว่า
มันไม่ใช่รัฐธิอะไรนะที่เราเรียกกันว่าอนัตถิอนุตตรธรรมอย่างที่หลายคนเข้าใจ
มันเป็นความเชื่อตามคำสั่งสอนของพุทธศาสนา
สอนให้คนยึดหลักทำความดีเคารพการทำความดีกราบไหว้พระพุทธเจ้า
เขาบอกว่ามันมีทั้งการมีรูปเคารพของพระศรีอริยเมตรัยเจ้าแม่กวนอิม
เทพเจ้ากวนอูขงจื้อที่ผ่านมาทำแบบนี้มาหลายโรงเรียน

เอาแค่ภารกราฟข้อมูลที่คุณยายพูดก่อน
หลักของศาสนาพุทธก็จะไม่ได้มีเทศต่างมาเกี่ยวข้องแล้วนะ
แต่เรื่องของคุณงามความดีอันนี้โอเคมันเป็นตามหลักคำสอนอยู่แล้ว
แต่ว่าเรื่องของเทพเจ้าต้องแยกกันมันคนละส่วนกัน
อันนี้เป็นเรื่องของคนละศาสนาเนอะ
นี่คือคุณยายที่เป็นวิทยากรเขาพูดไงคุณถ้าอย่างนั้นคุณลองฟังเสียงเลยค่ะ ครับ
ไม่มีอะไรที่เป็นลัทธิหรืออะไรที่แตกต่างไปจากที่ไม่ดี
ก็คือนับถือพระพุทธศาสนา นับถือศีลห้า
ปฏิบัติศีลให้ละเอียด

หรือรับไม่ได้บุญถึงหรือบุญไม่ถึง

ยายก็ขอฝากว่าเป็นสิ่งที่ดี
ไม่ใช่รัฐธิ แต่เป็นพุทธศาสนาของเรา

ก็แน่นอนมันสร้างความไม่สบายใจให้ทั้งครูเองนักเรียนด้วย

ก็มีการชี้แจงทำความเข้าใจกับผู้ปกครองแล้ว
โรงเรียนหยุดกิจกรรมค่ะแต่คุณผู้ชมคะล่าสุดนะคะ
เห็นบอกว่าทางด้านของสพทสั่งสอบเรื่องนี้ด้วยนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องการอบรมลัทธิประหลาดนี้ค่ะ
ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าหลังจากมีการออกมาสอบเรื่องนี้เนี่ย
ผลออกมาจะเป็นอย่างไรมันเป็นความผิดพลาดกันยังไง
เพราะว่าทางเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
บอกแล้วว่าต้องไปพูดคุยสอบถามกับทางผอโรงเรียน
แล้วให้ชี้แจงก่อนเพราะว่าผอเป็นผู้อนุมัติให้จัดอบรมนี้ค่ะ
และซึ่งจริงคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเป็นลัทธิหรือว่าศาสนาอะไรก็แล้ว
แต่เนี่ยมันควรจะเกิดจากความเลื่อมใสสัทธาของตัวบุคคล
ไม่ใช่เป็นการบังคับแบบนี้นะคะ